เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดเหมือนกันคนร้ายเข้ามาในร้านสะดวกซัก
แล้วก็เขาขโมยนะชุดนักเรียนด้วยขโมยชั้นในด้วย
เอาไปทั้งตะก้าเลยคุณผู้ชมดูนะเขาเดินเข้ามา
รู้สึกว่าคนร้ายลายนี้ดูสินี่เขาทำอะไรรู้ไหม
ดเจลแอลกอฮอล์ใส่มือนี่ดูอนามัยมาก
ป้องกันโควิดสิบเก้าพอกดเจลแอลกอฮอล์เอาถูถูถูมือเสร็จแล้วปั๊บ
เดินต่อค่ะเดินไปไหนไปที่เครื่องอบผ้าคุณผู้ชม
ทีนี้กล้องวงจรปิดมันไม่เห็นในมุมนี้เนี่ยนะคะปรากฏว่าเขาไปที่เครื่องอบผ้า
แล้วก็หยิบชุดนักเรียนของผู้เสียหายเนี่ยที่เอามาอบไว้เนี่ยนะ
โกยใส่ตะก้าเท่านั้นไม่พอนะมันเป็นจังหวะที่มีคนผ่านมาพอดีอะคุณผู้ชม
นี่อันนี้ตอนนี้เอาใส่ตะก้าแล้วนะใช่แล้วจังหวะที่คนผ่านมาพอดีเนี่ยนะ
คนร้ายเขาก็วิ่งไปหลบหลังเคาน์เตอร์นี่วิ่งมาอันนี้แอบเห็นไหมแอบ โอ้โห
คือเหมือนกับรอรอให้คนผ่านไปก่อนเอาก็แอบด้อมมองอยู่เอ๊ะไปหรือยังไปหรือยัง
เสร็จแล้วปั๊บพอส่องดูเอ้าไม่มีใครอยู่แล้วเขาก็มาอีกทางนึง
ค่อยก้มเงยนะ ใช่ค่ะคนมันทำผิดอะอันนี้กลับไปที่เดิม
เพื่อที่จะไปขโมยชุดนักเรียนต่อแล้วเขายกทั้งตะก้าเนี่ยออกไปหมดเลยนะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนกลางดึกวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์
ที่ผ่านมา อยู่แถวแถววิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรีค่ะ คือร้านเนี้ยเขาเปิด
ชั่วโมงไงแล้วผู้เสียหายก็เอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้ในกลุ่มสุพรรณบุรี
บ้านเราให้ข้อมูลแบบนี้ว่าตัวผู้เสียหายเนี่ยเอาชุดนักเรียนเอาชุดชั้นใน
เนี่ยไปซักที่ร้านนี้พอถึงตอนอบผ้าคืออบมันต้องนานใช่ไหมเธอก็เลยอะ
ไม่อยากนั่งรอเลยกลับมารอที่บ้าน
ก็ดูเวลาว่าเออเดี๋ยวได้เวลาแล้วเดี๋ยวจะไปเอา
พอได้เวลาปั๊บ ไปเอาผ้าที่อบไว้
อ้าวชุดนักเรียนชุดชั้นในที่อบอยู่หายไปหมดเลย

เลยขอร้านไงขอดูกล้องวงจรปิดหน่อยซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เห็นพฤติกรรมคนร้ายชัดเลยค่ะ

บอกว่าแจ้งเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาคลิปนี้มาโพสต์เตือนภัย
เอาใครมีเบาะแสแจ้งมาได้นะคะ ครับ